วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชนะและน้องพิชชี่ ใช่
ก็อย่างที่เห็นครับในทุกวันของเรื่องรอบขอบสนามนะครับ

มาให้กำลังใจทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
รวมถึงบอกด้วยว่าเรื่องรอบขอบสนาม
วันจันทร์ถึงศุกร์จะย้ายเวลาไปเป็นสี่โมงเย็น

แบบนี้เพราะว่าเราเองก็จะทำการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
กับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
จะเดินทางเข้าสู่เกมที่สามเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับ
ช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนเลยครับ
ความเคลื่อนไหวนะคะก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โซนเอเชียรอบคัดเลือก
รอบที่สองที่ไทยจะลงเล่นเกมที่สาม
ก็จะเล่นที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
กลางเดือนตุลาคมหรือว่าสิบห้าตุลาคมนี้แหละ
ซึ่งนายพาทิศสุภพงศ์นะคะรองเลขาธิการสมาคมฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าการกลับมาใช้สนามนี้เป็นครั้งที่สอง

ก็แมชแรกถือว่าบริหารจัดการได้ดีนะคะมีปัญหาเล็กน้อย
คือเรื่องที่พอมีฝนตกลงมาก็เลยทำให้กิจกรรมหน้าสนามชะงักไป
มันก็เป็นเรื่องของฟ้าฝนเรื่องของธรรมชาติมันว่ากันไม่ได้นะ
ใช่แต่ว่าเรื่องอื่นนะคะทั้งการทำงานร่วมกันกับอาสาสมัคร
รับมือกับแฟนบอลการให้ข้อมูลต่างรวมถึงการจราจร

อีกหนึ่งเรื่องนะครับทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ทางสมาคมจะมีการปรับไฟสนาม
ให้มีความสว่างเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้จะได้เห็นความแตกต่างบางอย่างกับการถ่ายทอดสด
แล้วก็คุณผู้ชมติดตามได้กับทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ก็คือจะมีความสว่างขึ้นและดูได้ชัดมากยิ่งขึ้น
ใช่ซึ่งการปรับไฟสนามนี้นะคะ
ที่เราเป็นเจ้าภาพช่วงเดือนมกราคมปีหน้านี้
ส่วนเรื่องของตัวที่จำหน่ายเกินราคาพูดง่ายก็คือตัวผีนะครับ

แป๊บเดียวเท่านั้นนะโซเอาคือขายเกลี้ยงแล้วเนี่ยแหละครับ
ส่วนเรื่องของตัวที่จำหน่ายเกินราคาเนี่ย
เหมือนเดิมรวมถึงอาจจะมีการตั้งจอเพื่อ
ติดตามดูแล้วก็สังเกตเพื่อไม่ให้เกิดการ
ลักลอบขายตัวผีบริเวณหน้าสนามแบบนี้
จริงบางทีมันก็ควบคุมได้ยากเพราะว่าเวลาแฟนฟุตบอลไปถึงที่สนามทั้งที่ไม่มีตั๋ว
คือไปถึงสนามแล้วก็อยากจะเข้าไปดูทีนี้พอมีคนมาเสนอตัวราคาสูง
แต่แบบอยากดูทำยังไงบางคนก็ยอมที่จะจ่ายเงิน
ก็ต้องช่วยกันนะครับแต่ละคนคือถ้าเราเนี่ยไม่เต็มใจที่จะซื้อแล้วก็ไม่อยากจะไปซื้อมัน
ผมเชื่อว่ายังไงซะตัวผีมันก็ขายไม่ออก
จริงเราต้องช่วยกันคือไม่ได้ไปดูติดขอบสนามไม่เป็นไร
จะเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง